การที่จะพาไปดูต่อไปนี้เหมือนกันนะคะ
หนุ่มใหญ่ชาวจังหวัดสงขลาคล้ายๆมีอาการเมายาเสพติด
เดินเข้าไปในบ้านของเพื่อนบ้านไปด่าทอไปใช้มีดเนี่ยฟันหัวเพื่อนบ้านจนเลือดอาบ
เพื่อนบ้านทนไม่ไหวค่ะเอาปืนออกมายิงใส่ไปหกนัด
เสียชีวิตคาที่เลยค่ะคุณผู้ชม
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะพันตำรวจโทสอนเพชรตันติอมรชัยกุลสารวัตรสอบสวนสภ.สะเดาจังหวัดสงขลา
ได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาสแล้วก็ทำร้ายร่างกายกันด้วย
อาวุธปืนแล้วมีดก็เลยไปตรวจสอบเหตุเกิดที่บ้านแปดร้อยไร่
ตำบลสำนักแต้วอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
คือไปถึงเนี่ยพบศพนายธีรศักดิ์ปายฤทธิ์อายุ สี่สิบสอง ปี
เป็นชาวอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาอยู่ในสภาพถูกยิงด้วยปืนเก้ามิลลิเมตร
เข้าที่เหนือราวนมซ้ายหนึ่งนัดต้นขวาหนึ่งนัดสะบักหลังขวาหนึ่งนัด
เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุ
บนพื้นผิวถนนพบหัวกระสุนแล้วก็ปลอกกระสุนตกอยู่หลายนัด
แล้วก็พบมีดที่ผู้ตายใช้ทำร้ายนายอิทธิกรจันทนไรอายุห้าสิบปี

ซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือนายอิทธิกรนั่นแหละ
แล้วก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
นายอิทธิกรเล่าว่าผู้ตายเป็นเพื่อนบ้าน
แล้วก็เป็นลูกจ้างด้วยที่จ้างมาทำงานให้
ช่วงเวลาดังกล่าวผู้ตายซึ่งมีอาการเมา
คล้ายคนเมายาเสพติดเข้ามาอารวาสหาเรื่องคนอื่น
แล้วก็เข้ามาหาเรื่องตนเองจึงมีปากเสียงกัน
ก่อนผู้ตายจะนำมีดที่พกติดตัวมาด้วย
แทงเข้าไปที่ชายโครงด้านขวาแต่ไม่เข้า
แล้วก็ยังฟันไปที่ศีรษะซ้ำอีกครั้งจนเป็นแผลเลือดไหล
ตัวเองก็เลยใช้อาวุธปืนพกสั้นขนาดเก้ามิลลิเมตร
ยิงสวนไปหกนัดนะคะแต่ว่าโดนสามนัด
ทำให้นายสุธีรศักดิ์เสียชีวิตคาที่นะคะ
ตำรวจก็เลยเนี่ยคุมตัวนายอิทธิกรไปสอบสวน
หลังจากนี้ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมส่งข้อความเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเพื่อนบ้านมานะคะ

ใช่ค่ะโดยเฉพาะการจอดไว้ที่หน้าบ้าน
ทำให้การจราจรภายในซอยมันค่อนข้างติดขัด
เดินทางไม่สะดวก

พูดคุยกันแล้วอย่าลืมนะคะ
เสนอแนะเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหามาด้วยนะคะ